ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องอีกสองคนหรือยังฮะได้เจอกันหรือยัง

คือก็คุยกันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะค่ะ

ทำไม คือเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้น ได้ยังไงคือผมฟังแล้วผมเศร้าจริงๆนะผมผมเองผมก็มีลูกนะผมก็เข้าใจว่า ความสูญเสียของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยู่ดีๆแล้วลูกเราต้องมามาเจอกับเรื่องแบบนี้ครอบครัวเราต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่
ก็เสียใจมาก
ได้บอกอะไรกับ กับลูกสาวกับน้องน้ำฝนบ้างไหมฮะระหว่างที่ หลังจากเกิดเหตุแล้วเรา เราก็ได้คุยกันผ่าน ผ่านจากงานที่อยู่ที่วัดตรงนี้
ก็บอกไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องคดีทำให้ถึงที่สุด
เมื่อวานเนี้ยทาง

ถ้าในส่วนของของคุณแม่เนี่ย แล้วก็คุณพ่อของน้องน้ำฝนเนี่ยณขณะนี้ พร้อมหรือว่าอยากจะให้เขามาไหมฮะ หรือพร้อมจะเจอหรือยัง
ไม่อยากเจอค่ะ

ไม่ต้องมาที่วัดว่าอย่างนั้นเถอะ

ถ้าเกิดฝาก หรือพูดผ่านไปได้เนี่ยอยากบอกอะไรกับ กับทางฝั่งนั้นไหมฮะทางฝั่งผู้ต้องหาหรือว่าจะเป็นญาติเป็นแม่เป็นเมียเขาก็แล้วแต่
ก็ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะมันสูญเสียไปแล้ว
ครับ คุณพ่อคุณแม่ยังมีเรื่องอะไรที่ห่วงเกี่ยวกับคดีของลูกสาวหรือว่าเพื่อนลูกสาวไหมฮะ
เป็นห่วงว่ากลัวคดีจะไปไม่ถึงไหนค่ะ
กลัวคดีจะไปไม่ถึงไหน
ค่ะกลัวจะเงียบซะก่อนเพราะว่าเห็นเขาว่าเขามีคดีที่ผ่านมาเขาได้ออกมาตลอด

เงียบไป ค่ะ อืม
มีข่าวว่าเขาโดนคดีออกมาตลอดโดนคดีออกมาตลอดมีคดีฆ่าคนตายก็ยังหลุดคดี

เขา เห็นเขาบอกเป็นคนเป็นเขาเรียกเสียต้อยเลยเหรอคุณพ่อคุณแม่แถวนั้นอะเขาร่ำรวยหรือยังไงหรือเขาเขามีสตางค์หรือยังไง

คุณพ่อคุณแม่ก็เลยกังวลว่าคดีจะไปไม่ถึงไหน ซึ่งทางตำรวจยังไม่ได้มาหายังไม่ได้มาแจ้งเลยใช่ไหมครับว่าขั้นตอนหรือว่าแจ้งข้อหาแบบไหนอะไรยังไงบ้างแล้ว

เดี๋ยวผม ฝากพี่ๆตำรวจ ที่เขาพนมยังไง เผื่อมาแจ้งทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่สูญเสียเขาจะได้สบายใจว่าเออคดีคืบหน้าเรายังไงบ้างนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี